คุณผู้ชมฮะพาไปที่ที่หนึ่งเป็นจังหวัดยอดฮิตที่เหล่าบรรดาทีมงานช่างภาพในสตูชอบไป

ไปที่จังหวัดพยาวที่นั่นนะฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหชาวบ้านที่นั่นเขานี่มีพิธีกรรมโบราณศักดิ์สิทธิ์
ผมพาไปดูหน่อยแล้วกันเป็นการร่ายรำของชาวบ้านบ้านจำไก่ตำบลสันโค้งอำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาฮะ

รำถวายรูปปั้นไก่สารเจ้าพ่อคำใสและแม่ศรีไพรตั้งอยู่ตรงไหนตรงปากทางเข้าหมู่บ้านเลย
มาทำแบบนี้เพื่ออะไรขอฝนฮะขอให้มีน้ำมีท่ามีน้ำใช้ทำไร่ทำนาและขอให้ปกปักรักษาให้คนในหมู่บ้านเนี่ยมีความอยู่ดีมีสุขตามค่ะ
ประเพณีที่เขายึดถือและสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ พูดถึงรูปปั้นไก่หน่อยแล้วกัน รูปปั้นไก่เนี่ยมันมีทั้งรูปปั้นไก่ชนนะที่เป็นตัวผู้ตัวเมีย ค่ะ

ในพิธีนี้เขาก็ต้องมีเครื่องเส้นไหว้นะ

ก็นำมาเส้นไหว้กันในทุกวันอยู่แล้วนะครับ
นับว่าเป็นรูปปั้นไก่ชนคู่ผัวตัวเมียที่ชาวบ้าน

ที่อื่นไม่มีก็บอกมีที่นี่ที่เดียว

ก็คืออาจารย์นัทเพ็งวันเล่าว่า
ชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันนำหัวหมูอาหารคาวหวาน
แล้วก็มารำถวายเส้นไหว้รูปปั้นไก่ชนเจ้าพ่อคำใส
เพื่อมาขอฝนและปกปักรักษาคุ้มครองชาวบ้านให้อยู่ดีมีสุข
คือความเป็นมาของเจ้าพ่อคำใสเนี่ยเขามีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า
เจ้าพ่อคำใสได้มาเข้าฝันคนในหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็เลยมารวมตัวกันสร้างรูปปั้นไก่ขึ้นมา
และเชิญดวงวิญญาณของเจ้าพ่อคำใสและแม่ศรีไพร
ตลอดจนสัมภเวษีแถวนั้น
เพื่อปกปักรักษาคนในหมู่บ้านนั่นเองนะ
เอายังไงซะก็เป็นประเพณีโบราณที่เรานำมาให้ได้

เพราะว่าในแต่ละที่แต่ละจุดในประเทศไทยเนี่ย
ความเชื่อประเพณีมันก็แตกต่างกันออกไปนะคุณชิสา

ถูกต้องก็แตกต่างกันออกไปล่ะค่ะคุณผู้ชมตามประเพณีตามความเชื่อนะคะ